เพราะผู้หญิงคนนี้ไปถ่ายคลิปและติดภาพของรถคันหนึ่ง
ค่ะเป็นรถของกิ๊กของผู้หญิงอีกคนหนึ่ง คุณผู้ชม อ้าว อ่า
ผู้หญิงอีกคนตามมาเอาเรื่องหาว่าเธอถ่ายภาพถ่ายคลิปแล้วไปติดรถกิ๊ก
จะแฉ จะแฉฉันใช่ไหมจะหาเรื่องฉันใช่ไหม
ตามมาเคลียร์แต่ไม่ได้เคลียร์ด้วยการพูดกันดีๆนะฮะสุดท้ายนี่กระชากลงกับพื้นถนนนะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงว่าเกิดอะไรขึ้นแน่นอนแหละ
เห็นคลิปเนี่ยเป็นความรุนแรงนะครับแต่คลิปนี้นะบอกมันมีที่มาที่ไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าหอพักในตำบลสามเรือนอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
คุณผู้ชมฮะคนเสื้อขาวที่ถูกลากที่ผมยาวถูกลาก
เอาหัวจะไปกระแทกพื้นถนนเนี่ยนะฮะแล้วก็ถูกตบถูกตบถูกขวนแบบนี้นะครับ
เธอเปิดหน้าโชว์ใบหน้าที่เป็นริ้วรอยเล็บเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ชื่อนางสาวรุ่งทิพย์อายุยี่สิบปี
เธอเล่าให้ฟังบอกโอ้โหผู้ก่อเหตุจริงนะทำงานที่โรงงานเดียวกัน

เคยก็คือแปลว่าตอนนี้ไม่เป็นเพื่อนกันแล้ว

ล้อกันเมื่อสองเดือนก่อนก็เลยเลิกคบกันไปฮะ
จนเมื่อไม่กี่วันก่อนหลังเลิกงาน
กับเพื่อนขับรถจะไปกินหมูกระทะกัน
ตอนนั้นฝนตกเธอก็หยิบมือถือขึ้นมา

เอามาถ่ายวิวหน้ารถถ่ายท้องฟ้า

เหรอใช่ฮะแต่ในคลิปเนี่ยนะครับ
มันไปติดภาพของรถคันหน้า

มีคลิปนะฮะเป็นคลิปที่เธอถ่ายไว้เนี่ย
แล้วเธอบอกว่าถ่ายแล้วก็ไปติดรถคันหน้าเท่านั้นเอง
ซึ่งปรากฏว่าเป็นรถของกิ๊ก
ของคู่กรณีที่ตามมาตบเธอ
แล้วก็คู่กรณีที่ตามมาตบเธอนั่งอยู่ในรถคันนั้นด้วย
ทีนี้คลิปนี้มันเผยแพร่ออกไป
ทำให้คู่กรณีซึ่งเป็นอดีตเพื่อนของเธอไม่พอใจ
แชทมาต่อว่าหาว่าคลิปนี้ทำให้พวกเธอเดือดร้อน
เพราะมาถ่ายแฉเหรอแฉเรื่องกิ๊กเหรอนะครับ
วันเกิดเหตุคู่กรณีบอกว่าอยากเคลียร์ต่อหน้าต่อตากัน
เธอก็เลยบอกว่าโอเคจะไม่ทำแล้ว
หมายถึงว่ามาคุยกันว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะทำนะ
วันนั้นก็ไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายรถอะไรของเธอเลย

แต่ว่าอีกฝ่ายไม่พอใจกระชากผมเธอ
แล้วก็จะกระแทกหน้าเธอกับพื้นถนนแบบนี้นะฮะ

แล้วเขาก็ทักมาหาหนูว่าหาว่าหนูจงใจจะแกล้งเขา

แล้วถ่ายรูปลงเหมือนแล้วเมียคนนี้เขามาส่องสตอรี่หนูเห็น
เหมือนทำให้เขาเดือดร้อนแล้วแบบว่าทำให้เขามีปัญหา
โทรมาบอกว่าลงมาคุยกันคุยกันดีไม่มีอะไรไม่ทำอะไร

พอเขาเดินมาเขาก็บอกว่ามึงจะไม่จบใช่ไหม
ก็เลยบอกว่าพี่ถ้าเรื่องลงสตอรี่คือไม่มีอะไร
หนูลงปกติไม่ได้จงใจจะแกล้งหรืออะไร
เขาก็กระชากหัวหนูเลย
ตัวคนบาดเจ็บยืนยันว่าตอนถ่ายคลิปเนี่ย
โอ้โหแล้วเปิดหน้าให้ดูสิ โดนเล็บเขานะ
เธอบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะไปถ่ายรถของนู่นเลย
ฝั่งนู้นจะมีก้งมีกิ๊กฉันไม่สนใจหรอก
ถ่ายวิวท้องฟ้าตอนฝนตกแต่ฝั่งนู้นเขาไม่เชื่อ
ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ระหว่างการติดต่ออีกฝั่งอยู่